มันว่าอยู่ในทำลายแก่แก้นะ

ในเมื่อการคำนวณที่เป็น
การคำนวณที่เป็นผลสุดท้ายยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
และยังมีเวลาจนถึงวันที่เก้าพฤษภา
กว่าที่จะประกาศให้ชัดเจนนะครับ
รวมทั้งใบเหลืองใบแดงใบส้มอะไรก็แล้วแต่นะฮะ

เอาการติดยึดกับประโยคที่ว่ามันถูกแล้ว
เพราะเคยไปพรีเซนต์ในขั้นตอนของกรท.

สูตรนี้เคยนำเสนอในขั้นกรทแล้ว
สูตรนี้เคยเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ต่างๆแล้ว

นั่นก็คือสิ่งที่เคย present อาจจะผิดก็ได้
ลองเปิดกว้างในการฟังจากหลายคนหลายฝ่าย
และสุดท้ายไม่มีใครกดดันกกตครับ
กรกตจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเองครับว่า
ท่านจะเลือกใช้สูตรใด
ในการที่จะคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
แต่เมื่อท่านตัดสินใจใช้สูตรใดก็ตามเนี่ย
ท่านต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจใช้สูตรดังกล่าวด้วย
เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ
และเมื่อท่านตัดสินใจอย่างไรแล้ว
ท่านจะต้องตระหนักว่าท่านต้องรับผิดชอบ
ต่อการตัดสินใจการใช้สูตรและก็ผลของการคำนวณดังกล่าวด้วย

เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันกับสามท่านแขกรับเชิญนะคะ
หนึ่งในแขกรับเชิญสามท่านคืออาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
จริงก็เตรียมเตรียมสูตรเตรียมตัวเลขเตรียมตารางมาคิดให้เราเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่รอบที่จะคุยกันเรื่องสูตรนะคะ

เราต้องคุยกับกรกตก่อนซะด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถนัดกรกตได้นะคะ
เปลี่ยนเบอร์แล้วยังมงคลไม่พอค่ะสำหรับทีมงานรายการนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะพยายามไปเรื่อย
อาจารย์ภัยบูลบอกว่าจริงอยากเจออาจารย์สมชาย
อาจารย์สมชัยคือท่านเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นอดีตกรรมการการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นคือมีนักวิชาการหลายท่านนะคะคุณผู้ชม
นักวิชาการรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ออกมาพูดเกี่ยวกับสูตร
แล้วก็คิดออกมาส่วนใหญ่จะตรงกันไปในทางที่มีจำนวนพักจำนวนแค่สิบกว่าพักที่จะได้เข้า
สภา ส่วนที่ออกมา ยี่สิบ กว่าพรรคเนี่ยก็จะมีพรรคเล็กๆนะคะ
อนุญาตเรียกแบบนี้เนื่องจากจำนวนสอสอได้น้อยจากการคำนวณที่เข้าไปเลย
ออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะพักเล็กแล้วก็จะมีของไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
แต่ไทยรัฐทีวีที่ออกมาเป็นยี่สิบกว่าพักเนี่ยเนื่องจากไปสอบทานกับ ในกรกตเอง
เพราะฉะนั้นเลยเข้าใจแล้วล่ะว่าทางของกกตน่าจะออกมาเป็นยี่สิบกว่าพรรค
ที่ได้เข้าสู่ทางสภานะคะแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราก็ได้เห็นเอกสารที่ออกมาว่าจากสูตรของกกตนั้นคิดออกมาก็ ยี่สิบ กว่าพรรคนะคะ
ทีนี้เราก็จะเห็นแต่ละท่านออกมาไล่เรียงกันออกมา
ซึ่งไม่ใช่กรรมการการเลือกตั้งนะคะที่ออกมาพูดตรง
จะเป็นท่านอื่นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประพันนายกวิทย์นะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้สนชก็ออกมาเหมือนกัน
ซึ่งล่าสุดที่ออกมาเนี่ยทุกคนก็พูดไปในทางเดียวกันบอก
สูตรมีอยู่แล้วในเอกสารบันทึกก็มีอยู่แล้ว

ไม่ใช่ว่ากรกตกำลังเลือกอยู่ว่าจะให้ใครชนะไม่ใช่

เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นกรกตออกมาอธิบาย
ชัดเจนตั้งโต๊ะแถลงข่าวเขียนสูตรจดกระดานอะไรให้

สองท่านก่อนอธิบายแทนได้
ท่านหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันจะไปยี่สิบพรรคได้ยังไงนะคะ

ส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าโอ้มันก็ต้องยี่สิบกว่าพักสิ

ก็มาตั้งแต่ตอนร่างรัฐธรรมนูลแล้วนะคะ
สองท่านค่ะรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
อาจารย์ภัยบุญนิติตะวันสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือที่ต้องไล่เรียงกันมาคือเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่า
ทำไมรายการนี้ไม่มีกรกตพูดสักที
กกตไม่มา ก็มีอดีตกกต.

เมื่อวานนี้อาจารย์ภัยบูลพูดบอกว่าจริงแล้วอยากจะลองสนทนากันกับอาจารย์สมชัย
เพราะคิดออกมาแล้วได้จำนวนพักการเมืองต่างกัน
ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าอาจารย์เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ใช่ไหมคะ อ่าได้ อ่าได้ ก็ส่วนได้ส่วนเสียหมดฮะ ประชาชนทั้งประเทศ
ที่อาจารย์ภัยบูลคิดไว้เนี่ยอาจารย์ได้กี่พักคะ
เอาจำนวนพักการเมืองก่อนตามสูตรที่อาจารย์คิด
ก็สอดรับก็คือ ยี่สิบเจ็ด พรรค

โดยมีพักที่ได้คะแนนต่ำกว่าจำนวนเต็ม

ในรอบหลังที่คำนวณแล้วได้นั้นก็อีกสิบเอ็ดพัก
โดยที่พักของอาจารย์ภัยบูลเข้าไปหนึ่งที่นั่งตามสูตรนี้

แต่เศษที่ผมได้นั้นถือว่ายังได้มากกว่าพัก
ที่เขาได้จำนวนเต็มเป็นจำนวนมาก
อย่างเช่นอนาคตใหม่หรืออะไรบางพักเนี่ย
เศษส่วนที่เขาเหลือตอนที่คำนวณในรอบที่เราจะได้
ของเขายังได้เศษน้อยกว่า
ของเราได้เสพอยู่ในระดับต้น

คืออาจารย์ภัยบูลนิติตะวันเนี่ยด้วยคะแนนเสียงเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นคะแนนเสียงนะไม่ใช่จุดทศนิยมนะคะอาจารย์ สี่หมื่นห้า ก็สี่หมื่นห้า แล้วก็มี ไปต่ำสุดก็คือพรรคไทยรักธรรมสามหมื่นสาม อ่าทีนี้ตัวเลข สี่หมื่นห้าพัน เอาตัวเลขกลมๆนะอาจารย์คะตัวเลข สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยเป็นตัวเลขที่พรรคที่ได้เก้าอี้จำนวนน้อย
ชัยเหลือเราเอาหลักการก่อนเดี๋ยวมาว่าเดี๋ยวลงสูตรให้แต่ว่าขอร้องอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วนะคะว่าเวลาจำกัดแล้วมันเข้าใจยากด้วยเอาเบื้องต้นก่อนอาจารย์คือข้อโต้แย้งแบบนี้คุยกันมา สองสาม สัปดาห์แล้ว ว่าเอ้าทำไมล่ะได้ สามหมื่น สี่หมื่น คะแนนทำไมจะเข้าไม่ได้สสเขตอะ

คือผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องตัวเลขว่าจะเป็นเท่าไหร่
และอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะต้องมีพรรคกี่พรรคที่จะเข้าไปได้นะครับค่ะ
หรือจะรวมแล้วจะมีกี่พักก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไปคิดเลย
หรือแม้ทั้งไม่ต้องมาคิดด้วยซ้ำว่าจะเป็นพักอะไร

แต่ว่าหลักการก็คือว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ย

เราตีความอย่างไรเอาจุดนี้ก่อน
เอานิติศาสตร์นำก่อนเอาหลักการตรงนี้ก่อน
ซึ่งผมว่าหลักการที่ผมนำเสนอก็คือว่า
ในแง่ของการที่จะคิดคำนวณนั้นเนี่ย
ต้องยึดวิธีการตามมาตรา หนึ่งสอง

แต่หนึ่งสองแปดเนี่ยเขียนไว้ทั้งหมดแปดขั้นตอน

ให้ออกมาเป็นตัวเลขว่าพักไหนจะได้เท่าไหร่เนี่ย
ต้องไปเปิด หนึ่งสองแปด ของพรบสส.

นี่คือหลักการข้อที่หนึ่งก่อน
แต่หลังจากที่ดูพรปสสแล้วตลอดเวลาเนี่ย
อย่าดูพรปศสอย่างเดียว

ว่าทุกครั้งที่ทำทุกขั้นตอนที่ทำนั้น

สิ่งที่เขาทำนั้นคือเข้าดู หนึ่งสอง
และเขาเหลือบดูรัฐมนุนตลอดเวลานะครับ
ซึ่งประเด็นที่ผมโต้แย้งคือ
ในวิธีการคำนวณของกรท.
นำเสนอเวลาที่ในที่ประชุมของกรทหรือสนชก็ตาม เขาดู หนึ่งสองแปด อย่างเดียว ไม่เคยเหลือบดูทางรัฐธรรมนูญ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ดังนั้นเวลาเอาหนึ่งสองแปดดูอย่างเดียวเนี่ย

วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามไปเรื่อยนะฮะ

พอถึงวงเล็บห้านะครับ

แต่ละพักเนี่ยมีเศษเท่าไหร่
เอาเศษทั้งหมดมาเรียงกันตั้งแต่มากที่สุดจนถึงน้อยที่สุด
โดยไม่สนใจว่าจะทะลุไปถึงพักอะไรบ้าง
พอเอาเศษมาเรียงเนี่ยมันก็ต้องมีพักที่ได้เศษมาก
เศษปานกลางเศษน้อยไอ้เศษเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้ไปก่อนนะ
โดยไม่ได้สนใจว่ามันจะทะลุลงไปถึงพักที่ ควรจะได้สอสอตามเกณฑ์ที่พึงมีหรือไม่

ถ้าใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยผมต้องเรียนบอกว่า
ผลที่เกิดขึ้นในอนาคตจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า
ถ้าสมมตินะ overhang เยอะๆวันนี้ overhang ยี่สิบห้า
วันหน้าถ้าหากว่าสมมตินะครับมี overhang ถึงสักประมาณ แปดสิบ
ภาพที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไหลลงไปเรื่อยครับ

มันก็จะไหลลงไปเรื่อยเป็นหางว่าว

อาจจะได้พรรคที่มีสสทั้งประเทศเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามคน
ก็สามารถที่จะเป็นสอสอบัญชีรายชื่อได้หนึ่งคน

ค่ะที่อาจารย์สมชัยบอก overhang ภาษาฝรั่งมาสักครู่นี้คือหมายถึงพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับก็คือมีจำนวนของสอสอเขตมากกว่าจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ

เป็นตัวที่ไปกระจายนะฮะไปทดให้กับพรรคอื่น ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เราจะคุยกันเนี่ยมันจะมีสอสออยู่สามลักษณะที่เราจะพูดเรื่อยนะคะ
คือสสเขตอันนี้จบแล้วเขาประกาศแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าถ้าจะมีเลือกตั้งซ้ำเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่อันนี้แล้วแต่นะคะ
สอสอเขตอันนี้จบแล้วแล้วเราก็จะกำลังกำลังพูดอยู่คือสอสอบัญชีรายชื่อ
ที่บอกว่าสูตรเนี่ยตกลงเข้าใจตรงกันหรือเปล่า ส่วนสสพึงมีมันเป็นคำที่มาตามกฎหมายค่ะ
เนื่องจาก สสพึงมีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ มันน้อยกว่าที่เขาชนะเขต
คุณผู้ชมไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรฉันก็เพิ่งเข้าใจนี่แหละค่ะ
คือแต่จะบอกว่าคือถ้าโดยหลักการแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ข้อที่เถียงกันอยู่ที่มันถามว่ามีกี่พักจะได้เข้า
สอจำนวนเท่านี้ทำไมถึงได้เข้าไม่ใช่จำนวนเต็มทำไมได้เข้า
เดี๋ยวให้ดูภาพแต่เอาเบื้องต้นก่อน
อาจารย์ภัยบูลอาจารย์คิดว่าประเด็นที่เถียงกันไม่จบตอนนี้
ที่ทำให้ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้ากันแน่เนี่ย

ถ้านักกฎหมายด้วยกันแล้วจะเข้าใจ
ฟังผมนะ เรื่องรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด
คือไม่ต้องกลับไปพูดถึงอีกก็ได้
เพราะว่ารัฐมนูลมาตราเก้าสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
เขียนไว้ในวักท้ายอยู่แล้วว่า
การนับคะแนนหลักเกณฑ์และวิธีการคำนวณ
การคิดอัตราส่วนและการประกาศผลการเลือกตั้งให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
การเขียนอย่างนี้ก็แสดงว่ารัฐมนูลนั้น
ให้วิธีนับคะแนนอะไรต่างเป็นไปตามกฎหมาย
รูปกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล

คือถ้าเขียนในกฎหมายนี้ยังไง
มันก็คือไม่ขัดกับเก้าสิบเอ็ด

หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะ อันนี้กฎหมายลูกแล้วค่ะ

มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ทั้งนักคณิตศาสตร์ทั้งนักอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย
ไปพูดกันวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปดละ

ซึ่งวักหนึ่งนั่นคือส่วนที่สำคัญที่สุดของกฎหมาย
ก็คือในกรณีที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งครบทุกเขตเลือกตั้งแล้ว
การคำนวณหาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมือง
ที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อพึงได้รับ
ให้คำนวณตามวิธีการดังต่อไปนี้
โดยในกรณีที่มีเศษให้ใช้ทศนิยมสี่ตำแหน่ง
กฎหมายเขียนว่ากรณีพิเศษให้ใช้ทศนิยมสี่ตำแหน่ง

แล้วทำไมอาจารย์คิดว่าเขาใช้กันไม่ครบสี่ตำแหน่งเหรอคะ?
ก็ไอ้ที่พูดกันมานี่
ก็คือไปบอกว่าสสพึงมีนะ
ก็คือไปตัดทศนิยมออก

ทั้งที่มันเป็นหัวใจสำคัญของระบบการคำนวณของกฎหมายฉบับนี้

ของคณะกรรมธิการพิจารณา

มาตราเนี่ยโอ้โหเขาพูดกันยาวมาก

ก็คือมีบางคนตัดเศษออกไปก่อน

จนสุดท้ายก็มีรองเลขาธิการของกรกตชื่อคุณนัทเนี่ยนะฮะ
เข้าไปเป็นกรรมธิการก็เสนอไป
ท่านประพันธ์ในโกวิทท่านก็บอกมันก็ไม่ตรง
แล้วก็ปรับใหม่แล้วก็อ้างกล่าวถึงอาจารย์มีชัยด้วย
อาจารย์มีชัยก็ช่วยกันแก้แก้จนกระทั่งมาเป็นกฎหมายฉบับนี้
นะฮะ วัตถุประสงค์ทั้งหมดก็คือ
เขียนในนี้หมดมีรายละเอียดหมดว่าจะไปตัดทศนิยมไม่ได้
ต้องคงทศนิยมไว้ตลอด แล้วก็คำนวณหา
สุดท้ายถ้าจำนวนเต็มได้นะฮะแล้วมันยังเหลือจำนวนที่อยู่
ก็ใครได้ทศนิยมมากที่สุด ทศนิยมมากที่สุดนะฮะ
ก็ได้ไปอีกหนึ่งที่นั่นคือสอสอพึงมี
เพิ่งมีเกิดขึ้นตอนหลังนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ที่ผมเห็นมีส่วนใหญ่ที่พูดพูดกันมานะ
ไม่ได้เอากฎหมายมาพูดกันแล้วไม่โดยเฉพาะวรรคหนึ่งไม่ได้พูด
ไม่มีใครพูดถึงเศษทศนิยมสี่ตำแหน่งอยู่ในกฎหมายด้วย
อาจารย์เวลาเขาคิดเขาก็ดูกฎหมายตัวเดียวกับอาจารย์ล่ะค่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์อะไรเขาก็มีนะ
เอานักนิติศาสตร์คนไหนมาคุยกับผม
งั้นขอ เอาก็ถ้าผมเอาเอาให้ดูอย่างนี้
ให้ดูอย่างนี้แล้วแล้วในในการพิจารณากฎหมายเขาพิจารณาเสร็จเนี่ย
เขาก็จะมีรูปแบบแล้วก็กรรมธิการร่างรัฐมนูล
ก็เอาไปลงไว้ในเว็บไซต์ของเขาแล้ว
วิธีการคำนวณทั้งหมดมีหมด

ของเนี่ยมันคุยกันจบตั้งแต่ตอนนั้น

คืออาจารย์กำลังจะเล่าว่า ตอนที่คุยเรื่องนี้กันอะ
คนที่คุยเนี่ยมีทั้งรองเลขากรกตคือรองนัท
คือเขาในฐานะกรรมธิการไม่ใช่ตัวบุคคล
อาจารย์ประพันธ์ เป็นผู้มีอำนาจหน้าที่

อาจารย์มีชัยไม่ไม่ได้เข้าไปร่วมแต่ว่าอาจารย์มีชัย
อาจารย์ประพันธ์ไปถามว่าอย่างนี้แล้วก็แนะนำมา

สูตรนั้นทางกกตเป็นคนทำมา อ่า
ซึ่งจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันผ่านการคิดมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็เสนอเข้าสนชก็เห็นชอบตามนี้

อาจารย์ภัยบูลมาที่อาจารย์สมชัยอาจารย์มีความพยายามในการพูดถึงเรื่องนี้
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะว่าไปค้นดูก็เจอทำไมมาเถียงอะไรกันตรงนี้
เขาคิดกันเสร็จแล้วเขาเขาถกกันเสร็จแล้วเขาเขียนไว้ให้ดูแล้ว

คือในขั้นของการที่จะประชุมกันในขั้นนั้นเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามีการคุยกันนะครับ
แต่ว่าปัญหาอยู่ตรงที่ว่าสิ่งที่คุยกันนั้นเนี่ยถูกต้องณวันนั้นหรือไม่
ผมไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้คิดว่าการที่ประชุมกันในวันนั้น
แล้วผ่านมติหรือผ่านการดูของสนชแล้ว
หรือใครต่อใครแล้วเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ
เพราะว่าหลักการนี้มันไม่ได้อยู่ที่ของการประชุมณวันนั้น
หลักการอยู่ที่ข้อกฎหมายผมไม่ได้เรียนกฎหมายก็จริงนะครับ
แต่ว่าประเด็นที่ผมยกก็คือว่าไม่ว่าจะกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
รัฐมนูลต้องเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ
ดังนั้นอะไรก็ตามขัดกับรัฐมนุนได้ ผมเคยคิดอย่างอาจารย์ไพบูลย์
ที่บอกว่าตอนแรกผมเคยมาพูดในบางรายการบอกว่า
ระหว่างรัฐนูลกับกฎหมายประกอบรัฐมนูลนั้นเนี่ย
ผมไปดูวักสุดท้ายที่บอกว่าการคำนวณต่างให้เป็นไปตามกฎหมายประกอบ
ผมก็จะบอกว่าเอาละเอากฎหมายประกอบเป็นหลัก
แต่พอผมทำไปถึงจุดหนึ่งปั๊บมันเกิดข้อที่มันขัดกันเกิดขึ้น
ว่าถ้าเราทำต่อแบบนี้มันจะขัดกับตัวรัฐมนูล
ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาวิธีการคำนวณในกฎหมายประกอบ
ไม่ให้ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ นั่นก็คือคำนวณยังไงก็แล้ว
แต่สุดท้ายจะต้องไม่มีพรรคการเมืองใดมีสมาชิกเกินกว่าจำนวนที่จะพึงจะมีได้ตามวงเล็บสอง
ซึ่งกระบวนการในการคิดตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือหมายความว่า
เราอาศัยหนึ่ง หนึ่งสองแปดเนี่ยเป็นหลักนะครับในการที่จะ ในการที่จะคำนวณ
แต่ทุกครั้งที่คำนวณก็ต้องมองกรอบกติกาใหญ่รัฐมนุนว่ายังไงในส่วนนั้น
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นคนที่รับบทหนักที่สุดก็คือกรกต.
เพราะกรกตจะถูกฟ้องดำเนินคดี
ในฐานะที่กระทำการที่ผิดรัฐธรรมนูล

ใครต่อใครที่มาเชียร์กกตทั้งหลายเนี่ยไม่มีส่วนได้เสียกับกกตหรอกครับ นะเพราะว่าคุณจะเป็นสนชอาจารย์ทวีศักดิ์มาเชียร์ วันที่กกตทำผิดอาจารย์ทวีศักดิ์ก็พ้นไม่ได้เกี่ยว
คุณจะเป็นกรทมารับรองว่าการเขียนในขั้นของกรทนั้นเป็นแบบนู้นแบบนี้
แต่ถ้ากรกตตัดสินออกมาแล้วมีคนบอกว่ากรกตผิดรัฐธรรมนูล

อาจารย์ภัยบูลเชียร์วันนี้เนี่ยถึงวันที่กรกตผิด

ดังนั้นสิ่งที่กรกตต้องคิดก็คือว่าในภาระของการเสี่ยง
ที่อาจจะออกหัวได้ออกก้อยได้
แล้วมีคนฟ้องแน่นอนนะครับว่ากรกตทำผิดรัฐธรรมนูล
ผลของการทำผิดรัฐมนุนนั้นก็คือหนึ่งถอดถอน
คำวินิจฉัยของกรกตที่วินิจฉัยออกมาแล้วผิด

เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
ในมุมของคนอ่านกฎหมายก็ยังอาจจะต่างกัน
ผมไม่ได้แตกฉันกฎหมายผมไม่ได้เรียนกฎหมาย

แต่ว่า แต่ว่าผมพยายามจะยกว่า
ตรงนี้เป็นมุมที่น่าสนใจหรือไม่
คำเตือนของผมเนี่ยเป็นคำเตือนด้วยความห่วงใหญ่
เหมือนกับคำเตือนที่ผมบอกกรกตตอนที่บอกว่า
การจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
นั่นหมายความถึงว่าจะต้องประกาศผลด้วย
นักกฎหมายทั่วประเทศไทย ไม่ใช่ทั่วประเทศไทย
นักกฎหมายในฝั่งของรัฐบาล อาจารย์วิษณุ อาจารย์มีชัย
เป็นคนบอกเองว่าอย่าไปตีความตามอาจารย์สมชัย
อาจารย์สมชัยนี่คิดมากนะครับ

คำถามคือแล้วกรกตเจ็ดคนคิดยังไงล่ะ
กกตเจ็ดคนณวันนี้เชื่อผมครับ
เพราะว่ากรกตไม่อยากรับภาระความเสี่ยง
ถ้าทำตามอาจารย์มีชัยนักกฎหมายมือหนึ่ง
ทำตามอาจารย์วิศนุอาจารย์สอนกฎหมาย

กรกตบอกว่ารับภาระความเสี่ยงคือ

ออกหัวนะครับบอกว่าไม่ผิดไม่เป็นไร
แต่ถ้าออกก้อยผิดกรกตเป็นไงครับ
หนึ่งกกตจัดการเลือกตั้งแล้วผิดรัฐธรรมนูญ
กรกตต้องชดใช้ต้องเดินดำเนินคดีอาญา

อาจารย์สมชัยบอกมาทั้งหมดแทบปิดรายการเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ปิดฮะ ยังไม่ ถามผม เลย ยัง ไม่ใช่ ถ้าแซว เล่นนิดเดียวเอง
ดูเดี๋ยวคนคิดว่าเป็นกรกตนะคะ
ไม่ใช่ผมกำลังบอกว่าอาจารย์กำลังจะขอเบรกแป๊บเดียว

เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะตัดตอนนะคะเพราะเราไม่สามารถจะคิดทุกทุก
ขั้นตอนทั้งหมดได้ทำไม่ได้แต่ขั้นตอนที่พอคิดออกมาแล้วใช่ไหมคะ
แล้วจะมาเถียงกันว่าเอ๊ะตกลงเวลาไปกระจายที่นั่งเนี่ย

คำนี้แหละค่ะคำนี้แหละค่ะที่เขาเถียงกันว่าตกลงเนี่ย
ใครจะได้เก้าอี้ไปบ้างพักเล็กเป็นสิบพักเลยนะคะ
ที่บางสูตรบอกว่าเขาต้องได้แต่ก็นักวิชาการอีกไม่น้อยทีเดียวค่ะ
คำว่าจำนวนเต็มตรงไหนที่เขาเถียงกันสักครู่ค่ะ กลับมาคุยกันต่อค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้กำลังจะบอกว่า
ก็คือเมื่อกี้ที่อาจารย์สมชัยพูดถึงว่า
ถ้าไปเดินไม่เป็นไปตามแบบอาจารย์สมชัยเนี่ย
ถูกฟ้องแน่ ผมก็บอกเลยฮะ

โดนฟ้องแน่แต่โดนผมฟ้อง
แล้วผมประวัติในการฟ้องผมนะ
รัฐบาลยิ่งรักก็โดนผมฟ้องล้มไปแล้ว ค่ะ

ดังนั้นผมมีผลงานในการฟ้องอยู่แล้ว

อย่าให้ถึงผมแต่ถ้าลองไปเลือกวิธีอาจารย์สมชัยอะ

เพราะหลักฐานผมเต็มไปหมดเลยอะ งั้น

ผมคิดว่าโดยสังคมไทยเนี่ยแต่ละคนมีเหตุมีผล

ผมไม่เคยขู่ฟ้องว่าถ้าผมฟ้องนี่แรงกว่าคุณภัยบูลนะ
ผมไม่เคยขู่นะครับเพราะผมก็ไม่เคยฟ้องใครนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่จะทำให้เกิดผลดีที่สุดมากกว่าครับ
อาจารย์คะถ้าสมมุติเราเข้าไปตรงที่เถียงกันเยอะสำหรับตัวเลขเนี่ยค่ะ
คือมันมีหลายชั้นในการคิดนะคะคุณผู้ชมแต่เราเราขออนุญาตเข้าไปตรงเป้านั้นเลยก็แล้วกันอาจารย์
คือมันเป็นเงื่อนไขที่ปรากฏในกฎหมายนะครับ
ซึ่ง ผมใช้คำว่ามาตราหนึ่งสองแปดวงเล็บห้า ซึ่งตรงกับสาระในรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดวงเล็บสี่ ค่ะ
คือถ้าเราเอาสไลด์ที่ผมทำเผยแพร่นะครับ เป็นสไลด์ที่ สิบสอง มาฉายให้ทาง สื่อทางท่านผู้ชมดูนะครับ
ไม่ทราบขึ้นสไลด์ไหมครับในตัวนี้นะครับในในตัวนี้นะครับเป็นสไลด์ตัวนี้
เดี๋ยวถือให้ได้ค่ะอาจารย์ค่ะถือให้เชิญค่ะ
ในสไลด์ตัวนี้เนี่ยก็คือข้อความซึ่งผมบอกว่ามันมีการแบ่งออกเป็นสามส่วน
ส่วนที่หนึ่งผมใช้ตัวอักษรสีน้ำเงินในการแทนบอกว่าถ้าพรรคการเมืองไหนมีสสเขตเท่ากับหรือสูงกว่า
ให้พักการเมืองนั้นเนี่ยได้สอสอจากการแบ่งเขตไปแต่ไม่มีสิทธิ์จัดสรรแบบบัญชีรายชื่อ
ประโยคประโยคนี้เนี่ยแปลความหมายว่ามีสองพรรคที่เข้าเงื่อนไขนี้ คือเพื่อไทยและพรรคประชาชาติ เนื่องจากเพื่อไทยได้ส ค่ะ
ตมากกว่าจำนวนสสที่เพิ่งจะมี ประชาชาติได้สสเขต นะหกคนสสเพิ่งมี หกจุดแปด ซึ่งไม่มีทางเป็นเจ็ดได้ เพราะฉะนั้นสองพรรคนี้จะอยู่ในกลุ่มนี้
แล้วก็ประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่พยายามอธิบายว่าสิ่งที่คุณมงคลกิจพูดบอกว่าเพื่อไทยต้องคืนมา ยี่สิบห้า คนเนี่ย
ไม่ใช่เขาไม่ต้องให้คืนอ่านกฎหมายแล้วบอกว่าให้ได้ตามที่แบ่งเขตไปนะครับนี่คือส่วนที่หนึ่ง
ตอนนี้ส่วนสุดท้ายเนี่ยส่วนที่เป็นตัวอักษรสีแดง คือเขาบอกว่าต้องไปจัดสรรให้กับพรรคอื่นนะนะ
แต่ต้องไม่มีผลให้พรรคการเมืองใดมีสมาชิกเกินกว่าจำนวนที่เพิ่งมีตามวงเล็บสอง นะฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นวงเล็บสองจะเป็นตัวคำนวณเบื้องต้นว่าสสพึงมีเป็นเท่าไหร่ นะครับมีทศนิยมสี่หลักนะครับ ค่ะ
แต่ผมก็บอกว่าในจำนวนสอสอที่เพิ่งมีนั้นเนี่ยถ้าเกินหนึ่งก็คือได้หนึ่งคน นะฮะ
แต่ถ้าต่ำกว่าหนึ่งนั่นคือไม่ได้ไม่พึงมี ในกรณีแบบนี้คือแตกออกมาให้เห็นว่ามี ห้าสิบแปด พรรคเล็กที่เข้าเงื่อนไขนี้
ส่วนตัวอักษรสีดำเนี่ยที่บอกไปจัดสรรไปจัดสรรนี่คืออะไรครับ ก็คือนะครับ
เราก็จะไปจัดสรรในส่วนตัวที่สีดำนี้ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบคน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนี้จัดสรรให้แก่ใครขอไปค่ะขอไปค่ะ
จัดสรรให้ส่วนที่เกินหนึ่งขึ้นไปนะครับซึ่งก็คือหมายความว่ามีสิบหกพรรคที่เกินหนึ่ง

ดังนั้นนะครับเมื่อดำเนินการแบบนี้แล้วนะครับ สไลด์นี้อาจจะ
ตารางนี้นะครับตารางเดียวกันไหม ตารางนี้อาจจะยังดู โอเคได้ครับ
ตารางนี้ก็ดูได้ ตารางนี้ก็คือเป็นการให้เห็นนะครับว่า
ในส่วนของภาคการเมืองต่างๆ สิบหก พรรคนั้นเนี่ยเราจะดูนะครับว่า
เมื่อเขาคำนวณสอสอที่เพิ่งจะมีและเอาสอสอที่เพิ่งจะมี
ลบจากสสเขตจะเหลือเป็นไปตามมาตรา
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ซึ่งนะครับ ในกรณีนี้นะครับ
เมื่อเอามารวมกันมันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ในวงเล็บที่เจ็ดนะครับ
วงเล็บที่เจ็ดก็จะบอกว่าให้เอาตัวนี้เนี่ยถ้ามันเกิน
ถ้ามันเกินก็จะต้องเทียบบัญญัติอย่างให้เป็น ร้อยห้าสิบ
นี่คือการใช้การคำนวณให้กลายเป็นร้อยห้าสิบพอคำนวณเป็นร้อยห้าสิบปั๊บ
ก็จะเป็น ยี่สิบ ห้าสิบสี่ จุดกว่าๆไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเอาจำนวนเต็มไปจัดสรรนะครับ
จำนวนเต็มไปจัดสรรอันนี้ก็คือสิ่งที่เขียนไว้ในกฎหมายนะครับ วงเล็บ สองหรือเปล่า
ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูอีกที
อธิบายความ นิดนึงนะคะคุณผู้ชมที่ที่คุณผู้ชมจะได้ยินคำพูดในในข่าวเยอะๆสสพึงมีสสพึงมีมันมีสูตรให้เรียกนะคะคือสสพึงมีที่อาจารย์สมชัยบอกนะครับ
คือตรงนี้ค่ะ และตัวแดงที่ทำมาในตารางนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ที่อาจารย์ยกเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีพรรคเพื่อไทยกับประชาชาตินี่แหละ
ที่สส เขตของเขาเนี่ยมันเกินสสพึงมีเห็นไหมคะเขาเขาชนะเขตมาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะสำหรับเพื่อไทย
สสเพิ่งมีที่คำนวณมามันร้อยสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นแปลว่าต้องใช้ตัวนี้นะคะต้องใช้ตัวนี้แม้ว่าจะเกินแต่ต้องใช้ตัวนี้
แป๊บนึงอาจารย์แป๊บเดียว แป๊บเดียวอ่าส่วนประชาชาติที่อาจารย์คำนวณที่อาจารย์บอกคือเขาได้หก
เพราะว่าตกอันนี้ที่บอกว่าจุดแปดเนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ที่ฉันพูดถูกไหม
ใช่ครับ จุดแปดไม่ถึงหนึ่ง อ่า คือ
คือเขาต้องได้พึงมีเท่านี้อ่าแต่ว่าเขาได้ตรงนี้แล้วนะคะมันก็คืออยู่แค่จำนวนเต็มที่หกอะ
แต่สองแดงอันนี้ไม่สำคัญเท่ากับที่จะมาเถียงกันนะคะอาจารย์ตรงไหนที่จะเป็นตัวที่แบบบอกได้เลยว่าเนี่ยที่เขาเถียงกันคือเถียงตรงนี้ป่ะ

เพียงตรงที่ตัด เพราะอาจารย์คำนวณมาเป็น สิบหก พรรค สิบหก
พรรคครับนะฮะแล้วก็ในกระบวนการตรงนี้เนี่ยพอเราเทียบบัญญัติไปแล้วห้าสิบได้แล้วเนี่ย
เราจะจำนวนเต็มขึ้นมาใส่ก่อน นะฮะก็คือเขาได้จัดสรรไปจนเต็มไปก่อน
แต่ผมก็จะมีการให้ตัวแดงตัวแดงนี่คืออะไรฮะก็คือหมายความว่าไปต่อไม่ได้แล้ว
เหมือนกับว่าเอาละคุณได้เต็มโคต้าแล้ว โคต้าของคุณคือหก ค่ะ
เมื่อคุณได้หกคุณจบโคต้าคุณคือ ห้าจุดเก้า คุณได้ห้าคุณจบ
แต่อันนี้เนี่ยคุณยังเป็นยี่สิบโคต้าของคุณคือยี่สิบเอ็ดยังไม่จบนะฮะ
ก็ยังไปต่อได้จึงเกิดการจัดสรรอีกทีหนึ่งโดยเอาเศษมาดู
คือตรงตารางนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่เขาเถียงกันตาราง

คุณผู้ชมคะคือที่บอกว่าจำนวนเต็มจำนวนเต็ม
คือกำลังจะบอกว่าถ้าใครได้จำนวนเต็ม
คือพักนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้สอสอบัญชีรายชื่อเพิ่มเข้าไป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
จำนวนเต็มนี้เป็นการจัดสรรรอบที่หนึ่ง

มีหน้าอาจารย์แถลงซะนานเลยมันอธิบายสั้นไม่ได้อะ
เมื่อจัดสรรโดยจำนวนเต็มก่อนนะฮะเอาจำนวนเต็มมาใส่ก่อนเนี่ย
มันจะได้ตามนี้ ซึ่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
ก็จะเหลือสอสอบัญชีรายชื่ออีกแปดคน
เราก็จะเอาเศษที่มีอยู่ นะของพรรคที่ไปต่อได้ มาใส่
เศษที่ไปต่อได้จะมีแค่เจ็ดพักแล้วก็ใส่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปนะครับ

ตอนนี้ใน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดังกล่าวนี้ยังขาดอีกหนึ่ง นะครับ
ก็จะดูว่าพักไหนยังไปต่อได้อีก

คนเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะเป็นตารางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคน
ตอนนี้ความแตกต่างระหว่างวิธีการคิดแบบนี้เนี่ย
กับวิธีการคิดแบบที่กรกตไม่ยอมเปิดเผยว่าตัวเอง
คิดแบบนี้นะแต่ปล่อยข่าวเราเราบอกว่ามียี่สิบห้าพรรค
ซึ่งถ้ายี่สิบห้าพักมันคำนวณแบบนี้ไม่ได้

ก็คือเขาเอา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาต่อตารางนี้
แล้วดูเศษตรงนี้ใครมีเศษสูงสุดให้มีเศษสูงสุดให้

ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะขัดกับหลักการว่า
เขาเองเนี่ยไม่มีสอสอที่เพิ่งมีตามวงเล็บสอง ร้อยยี่สิบแปดวงเล็บสองถึงหนึ่งคน
เมื่อเขาไม่ถึงหนึ่งคนเขาไม่มีสิทธิ์ได้
นี่คือปัญหาที่เป็นข้อแตกต่างกันในการคิด

คืออันนี้ยังมีหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์

แต่ทีนี้อันนี้มันสุดแค่สิบหกค่ะคุณผู้ชม

เขาก็ต้องมีสิทธิ์ในการตลบกลับมาตลบกลับมาแต่ละรอบ
มันมีต่อไปตั้งแต่สิบเจ็ดจนถึง

แล้วอาจารย์สมชัยไปใช้ข้อกฎหมายอะไร

รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดวงเล็บสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอาจารย์เอาเอาตาราง ก่อน เอา ตารางต่อ คือคือเอา เอานะฮะ ต่อ มานะ
ที่ควรจะเป็นก็คือ ตามกฎหมายตามวรรคหนึ่ง
ก็คือให้คำนวณโดยกรณีมีเศษ
ให้ใช้ทศนิยมสี่ตำแหน่ง

ประชาพิวัฒน์เขาก็มีทศนิยมสี่ตำแหน่ง
เก้าเจ็ดหกแปด นะฮะ อ่า
แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยจนถึงไทยทำเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีทศนิยมสี่ตำแหน่งนะฮะ
ซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายในวรรคที่หนึ่ง

แล้วผมหาเท่าไหร่ผมก็ไม่เอ้าสี่ตำแหน่ง ของผมก็สี่ตำแหน่ง
แล้วไอ้ตรงที่เหลือเนี่ยของเขาเนี่ย
อาจารย์ไปเอากฎหมายข้อไหนไปตัดเขาออก

ตรงไหนฮะรัฐมนุนเขียนตรงไหน
เขียนเลยครับเขียนเลย ไปเขียนตรงไหนไปตัด อะ
อาจารย์เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์ค่ะ

ไม่ให้เกินที่พึงมีได้ตามวงเล็บ
พึงมีในความหมายคือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นี่ก็พึงมี
แต่ส่วนจะเป็นสอสอได้หรือไม่

ถ้าอย่างนั้นทำไมของอาจารย์สมชัยเนี่ยนะ

นั่นคือตาม บอกว่าปฏิเสธใช่ไหม
ก็คือตาม วงเล็บ สี่ วงเล็บ สี่หนึ่งร้อย หนึ่งสองแป ตามวงเล็บเจ็ด ตามวงเล็บเจ็ดโอ้วงเล็บเจ็ด

ก็คือจัดสรรให้พรรคการเมืองเป็นจำนวนเต็มก่อน

คือผมปัญหาผมมีอย่างเดียว
คือทุกคนตอบผมไม่ได้ว่าไปเอากฎหมายจากไหน
ที่จะมาตัดทศนิยมสี่ตำแหน่งของที่เหลือเขา

เนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เอาจากตารางอาจารย์สมชัยแล้วชั่ว
มาต่อที่ของอาจารย์ภัยบูลเนี่ยนะคะ
คือตรงนี้ที่เถียงกันคือว่าตกลง

คือตกลงแล้วเนี่ยอันนี้ที่ยังไม่ได้แม้แต่หนึ่งคนเนี่ย
ควรจะได้โคต้าเอาไปคิด
ไม่ใช่ควรจะกฎหมายเขาเขียน

เขาเถียงกันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกตัดตรงนี้
เพราะว่าตั้งแต่พลังชาติไทยขึ้นไปเนี่ย
เขาได้อย่างน้อยหนึ่งที่นั่งไปแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เลยเถียงกันว่า ศูนย์จุดเก้า มันยังไม่ครบ หนึ่งคนเลย นะ อะ ก็นี่ไงบัญชีรอบ แรก

ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าพึงมี
บอกอยู่แล้วทศนิยมสี่ตำแหน่ง
พึงมี ศูนย์จุดเก้า เท่ากับกี่คนคะอาจารย์
เขาเขียนไว้เลยบอกว่ายังไม่ถือว่า

เป็นเบื้องต้นเสร็จแล้วมันต้องดูตอนจนสุดท้าย
นี่คือถึงค่อยเป็นสอสอพึงมี

เพราะช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเถียงกันอยู่ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยว่า
เถียงกันอยู่ไม่เคยเอากฎหมายมาบอกผมเลยว่า

คิดเอาเองอยากให้อนาคตใหม่ได้อีกเจ็ดที่
เดี๋ยวนะคะ ก็เท่านั้นเองจะได้เกินสองเกินกึ่ง

ก็ผมเห็นคนแถวๆนั้นก็ไปฟังกันเยอะ

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เราคุยแต่กฎหมายก็แล้วกัน เอาอย่างนี้

เขียนก็ไปเที่ยวตัดเขาก็โดนฟ้องอะดิ

ให้อาจารย์ภัยบูลก่อนตามที่นัดไว้ค่ะ

ก็คือสรุปว่าหลักสำคัญก็คือ

ก็คือตารางแรกนะฮะแล้ว

ก็คือต้องคำนวณสุดท้าย
หรือไม่มีโอแฮงนะฮะในสูตรการคำนวณของที่เขาทำกันในตามกฎหมาย
ก็จะมีพักที่ได้เศษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้

อันนี้ฉันถามค่ะขอความรู้เลย

เนี่ยคือที่เรียกว่าสสพึงมีเนี่ยนะคะ พึงมี ศูนย์จุดเก้าเจ็ด อันนี้เรียกกี่คน
เขาไม่ยังไม่เขาถกกันในนั้นแล้วทีแรกใช้คนแล้วมันมีปัญหา
เพราะว่าทำให้เจตนารมณ์ของรัฐมนุนมันขัด
เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช้คน
แต่ให้ใช้ว่าสสพึงมีเบื้องต้นแทน

ดังนั้นตอนนี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ก่อน ศูนย์จุดแปด แล้วก็วางไว้อย่างนี้
แล้วก็ไปคำนวณดูจำนวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงค่อย

พึงมี ศูนย์จุดสี่สองแปด ก็พึงมี ทีนี้

อย่างเพื่อไทยเนี่ยเรียกว่าสอสอพึงมีมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อันนี้สสเพิ่งมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคน

เดี๋ยวนะพลังประชารัฐร้อยสิบแปดอะถูกแล้ว

ถ้าอย่างนี้มันก็มันก็จะมันก็จะคิดของแม้กระทั่งเพื่อไทยไม่ได้เลยป่ะคะ
ถ้ามันจะต้องเอาอันนี้มาคิดว่าสอสอพึงมีคือเท่าไหร่
ก็ใช่ก็เพื่อไทยควรจะได้แค่ร้อยสิบเอ็ด
ถ้าใช้หลักนี้ แล้วทำไมก็ได้ร้อยสาม

ก็เลยต้องเป็นบัญชีเบื้องต้นก็มารอบต่อไป
ที่มันเกิดอย่างนี้คือเพราะเขาชนะอาจารย์ก็เนี่ย

เขาไม่ส่งเขตตั้งร้อยสิบแปดเขต
ไม่จะบอกว่าคือที่ที่เราเถียงกันเนี่ย
คือมีคนตั้งคำถามว่า
การที่คุณจะไปกระจายให้ต้องเป็นพักที่มีสอสอพึงมีถูกไหมคะ

แล้วทศนิยมสี่ตำแหน่งด้านหลังเนี่ย
คือใช้เพื่อในการคำนวณว่าจะกระจายโดยเรียงอย่างไร

อันนั้นแหละเป็นการสรุปผิดกฎหมาย
กฎหมายเขายังไม่ให้ตัด

อาจารย์สมชัยทีนี้ตรงนี้มันมีคำอธิบายยังไงได้บ้างคะ

ผมเข้าใจวิธีการคิดของกรท
เข้าใจวิธีการคิดของทางอาจารย์ภัยบูล
และเขาเข้าใจคิด ของที่ประชุมของที่เขาไปประชุมกันนะครับ
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ย
มันมีวิธีการมองได้อีกแบบหนึ่ง

ค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่รุนแรงก็คือว่า

แม้ว่าคุณจะผ่านการอภิปรายกัน
ในที่ประชุมของกรรมการร่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มันมีประเด็นที่คนจะโต้แย้งได้ว่า

ผมกลัวเรื่องนี้เรื่องเดียวแค่นั้นเองนะครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีโอกาสออกหัวออกก้อยไง

และวันนี้เนี่ยยังไม่มีใครบอกว่า

ดังนั้นก็ผมเลยบอกว่าถึงวันนี้เนี่ย

แล้วก็กกตเองต้องมานั่งฟังการเถียง

ไม่รู้เรื่องก็จะต้องให้รู้เรื่อง
เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาในอดีตนั้นเนี่ย

เรียนตามตรงครับคนที่สูงอายุไหนจะถอยนะครับ

ตอนที่เขาคำนวณกันมากมายต่างเหล่านี้เนี่ย

ไม่ได้สนใจที่จะไปล้วงลูกเข้าไปฟัง

มันฟังแล้วมันลำบากมันเข้าใจยาก

ทำให้มันถูกกับกฎหมายไปนะครับ

ดังนั้นณวันนี้เนี่ยเอาละวิธีการคิดแบบนี้

หรืออาจจะมีอีกหลายคนที่นำเสนอเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง

เจ็ดคนมานั่งให้เวลาสักประมาณครึ่งวัน

สงสัยถามซักให้เรียบร้อย

เสร็จแล้วพอฟังทั้งหมดไปนั่งคุยกันเองเจ็ดคน

เป็นอำนาจตัดสินใจของกรกตแต่
เมื่อตัดสินแล้วเนี่ยมีหัวมีก้อย

จะเสี่ยงแบบไหนที่ปลอดภัยที่สุด
วันนี้เนี่ยไม่มีไม่โดนฟ้อง

อาจารย์ไพบูลย์บอกว่าฟ้องฟ้องหนักด้วยแรงด้วย
หรือมาทางผมเนี่ยก็อาจจะมีพักเพื่อไทย

คืออาจารย์สมชัยไม่น่าจะพูดเพื่อให้
คนที่กระทบที่สุดไปจะเป็นอนาคตใหม่
อนาคตใหม่ ผมคงไม่ได้ย้ายพรรคไปอยู่มั้งครับ
คือเอาอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปกลัวหรือไปห่วงอะไรหรอก อาจารย์
เพราะว่ากรกต เขาก็

เขาเป็นจบกฎหมาย ประธาน กกต ก็เป็นอธิบดีกรมสนธิสัญญา ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่หน้าที่
แล้วก็มีผู้รักษาอยู่หลายท่าน
ผมไม่อยากจะไปไปบอกว่าท่านไม่รู้หรอกท่านรู้
แล้วก็บอกว่าเลยว่าท่านไม่ใช่ว่าไม่ได้ประชุมกัน
ท่านก็ประชุมนะแล้วก็ท่านพิจารณากันไปหมดแล้ว
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้
ก็คือเป็นเพียงแค่ผมมาพูดในฐานะว่า
สังคมอะ ไปสับสนอยู่ตรงไอ้เรื่อง ตัดเศษตอนแรก

ที่บอกว่าตรงนี้เราถือว่าไม่พึงมีแล้วจับตัดเลย
ผมสงสัยจะถามว่าใครเสนอสูตรนี้
ผมจะถามเลยว่าไปอาศัยอำนาจ

ถ้าเป็นแค่ความคิดเห็นทางกฎหมาย
มันไปตัดเขาไม่ได้เท่านั้นเอง

เอาไหนบอกว่าอย่าไปเอาชื่อพักไปเกี่ยวอาจารย์สมชัยบอกอยู่แล้ว
อันนั้นมันพักประชาชนปฏิรูป

มีพรรคประชาชนปฏิรูปก็เลยต้องตัดออกใช่ไหม

อาจารย์บอก เดี๋ยวตีเลยอาจารย์ เอาไม่
เขามีบอกอย่างนั้นเขาบอกว่า ถามก่อนเดี๋ยวหมดเวลา
ไปใช้สูตรนี้ประชาชนปฏิรูปเลยเข้าไปได้
กลายเป็นว่าเป็นเพราะว่ามีประชาชนปฏิรูปอย่างนั้นเหรอ
กฎหมายมันเขียนตรงไหน เดี๋ยวหมดเวลานี่จะถามว่าอันนี้นะคะ
อันนี้ตารางนี้เนี่ยเขียนว่าสสเพิ่งมีนี่นะของประชาชนปฏิรูป ศูนย์จุดหกสี่ศูนย์ สาม นะคะอาจารย์ใช่ ใช่
ทีนี้พอมาดูตรงปลายค่ะสอสอทั้งหมดหนึ่ง
ก็เนี่ยเขาก็คำนวณเนี่ยคำนวณได้สิบเอ็ดก็บวกไปอีกหนึ่งเป็นสิบสอง

ทีนี้สสทั้งหมดคือหนึ่งสสพึงมีคือ ศูนย์จุด

ไม่สสเพิ่งมีอยู่นี่สสเพิ่งมีอยู่นี่

นี่เขาพิมพ์ไม่หมดคำเรียกว่าสอสอพึงมีเบื้องต้น

เรื่องไปกฎหมายมันก็เขียนอย่างนั้นอะอ่า

เพราะฉะนั้นก็เถียงกันไป
สุดท้ายอย่างที่อาจารย์สมชัยบอกอยู่ที่เจ็ดท่าน

อยู่ในข้อสองนะฮะเขียนว่าให้คำนวณนั้นจะพึงมีเบื้องต้น

มีเพิ่งมีเบื้องต้นกับเพิ่งมีตอนหลังนี่อีกอันหนึ่ง
จอมขวัญหลังรายการเพราะหมดเวลาแล้ว
ทำไมเร็วงั้นอะ

ไม่ผมนานๆจะได้เจอกับอาจารย์สมชัย
อุตส่าห์พยายามหาแนวทางที่ตรงข้ามกัน
การเลยค่ะ จะได้ให้นั่งคุยกันต่อ ขอบคุณอาจารย์สมชัย ขอบคุณอาจารย์ไพบูลย์ค่ะและลากันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับโอเคครับสวัสดีอาจารย์